คุณผู้ชมครับหลายคนมีความเชื่อว่าปลาทะเลอาหารทะเลมันไม่มีพญาติหรอก

พญาติทั้งนั้นครับที่คุณผู้ชมเห็น นั่นแหละฮะ มันอยู่ในปลาทะเล
พ่อค้าปลานะครับไปเอาคลิปนี้มาโพสต์เอง
เล่าบอกว่าเป็นพญาติที่มากับปลามง หรือปลากระมง
หลังจากเจอพญาติแล้วก็เอาปลาตัวนี้ไปทิ้งเลยนะ
เขาไม่เอามาขายโอ้โหมีคุณธรรมดีมาก

แค่ถ่ายคลิปมาให้ดูเท่านั้นแล้วเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะ

ปลาทะเล อาหารทะเล ไม่มีพญาตินั้น

นี่พ่อค้าเขาเอามาให้ดูกันจะแบบนี้เลยฮะ โอ้นะ
แสดงว่าเราเข้าใจผิดใช่ไหมพี่เบิร์ต

ว่าอาหารทะเลไม่มีพญาติ